ทีนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ไปที่ชนบุรีจะไปหางานทำแล้วเขาก็ไปเข้าห้องน้ำในวัด
ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนนึงเป็นคนขับรถป้ายหาเสียง
ให้กับพักการเมืองพักหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้คนในพื้นที่ใช่ไหม
เขาก็เลยถามว่าเออจะไปสมัครงานอะไรมันอยู่ตรงไหนก็คุยกันไปรอบหนึ่ง
สุดท้ายช่วงบ่ายผู้หญิงคนนี้ก็ยังเดินอยู่แถวนั้นก็เจออีกรอบนึง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ฉุดเธอขึ้นรถแล้วข่มขืน
แล้วขู่เธอด้วยว่าอย่าไปแจ้งความนะไม่งั้นจะฆ่าให้ตายอืม
แต่สุดท้ายเธอไปแจ้งความนะคะแล้วเนี่ยค่ะตำรวจสพเมืองชนบุรีจับได้แล้วนะคะ
ขับรถโฆษณาป้ายหาเสียงให้กับสสพักหนึ่งอะค่ะ
นายสุพธคนนี้ข่มขืนนางสาวบีนามสมมุตินะคะ

ผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้สุดท้ายตำรวจตามตัวจนเจอแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้
ตัวผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
มาหาญาติจะมาหางานทำในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
เมื่อวานนี้ก็เดินออกหางานนะในซอยวัดท้องคุ้ง
แต่ว่าปวดปัสสาวะก็เลยเข้าไปในวัดท้องคุ้งไปเข้าห้องน้ำ

เขาก็เลยไปถามว่าเอ๊ะบริษัทตรงนี้ที่จะไปสมัครงานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไง
เธอก็รู้ทางแล้วนายสุพธก็ให้ข้อมูลนะตอนแรกเธอก็เดินไปหางานทำ
สุดท้ายวันนี้ช่วงบ่าย ในซอยวัดท้องคุ้งเหมือนเดิม
เธอก็เดินหางานทำอยู่ก็เจอนายสุพธอีกรอบหนึ่ง
นายสุพศขับรถตามเลยทีนี้ขับตามปุ๊บจอดรถฉุดผู้เสียหายขึ้นรถเลยค่ะ
แล้วก็ขับพาไปในซอยศูนย์อนามัยแม่และเด็กจอดป่าข้างทางตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยว
ชกเข้าที่ท้องของนางสาวบีไปหนึ่งครั้งตบหน้าไปด้วยอีกครั้งหนึ่ง
กระชากไปนั่งเบาะหลังในที่ในแคปนะคะในแคปของรถกระบะเนี่ยแล้วข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปครั้งหนึ่ง
ขู่เธอด้วยนะห้ามบอกใครห้ามแจ้งความบอกคนอื่นเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
แล้วก็ปล่อยตัวเธอไปเธอก็เลยไปปรึกษากับญาติสุดท้ายเธอตัดสินใจไปแจ้งความนะคะ
แต่ว่านายสุพธผู้ต้องหาเขาอ้างแบบนี้ฝ่ายหญิงยินยอม อ้างว่าผู้หญิงยินยอม
แต่มีเพศสัมพันธ์กันจริงแต่ผู้หญิงยินยอมนะไม่ได้ข่มขืนไม่ได้ทำร้ายร่างกายด้วย
ฉุดแขนขึ้นรถแค่นั้นเองดูสิอ้างแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็พาตัวไปชี้จุดเพื่อทำแผนนะคะแล้วก็ต้องดำเนินคดีข้อหากักขังหน่วงเหนียว
มขืนใจหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
ผู้เสียหายก็ส่งตัวให้แพทย์โรงพยาบาลชนบุรีตรวจร่างกาย
ก็จะนำหลักฐานในการตรวจร่างกายไปประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ
ถ้ายินยอมจะไปแจ้งความทำไมใช่ไหมตัวเองก็ไม่ได้โอ้โหท่าทางจะมีแบบอะไรให้แบบ อะไรพวกนี้ไม่ใช่เลย ให้ยินยอมแบบ
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางพักการเมืองเขานะฮะ เพียงแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาทำงานไปรับจ้างทำงานแบบนี้นะครับ ไม่เกี่ยวค่ะ